หมัดเท้าเข่าศอก

ดวนกับการกกัมปนาท
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐ